พูดถึงแถวลาดกระบังเนี่ยคนบ่นกันเยอะนะว่า เออ
ทำไมมันฝนตกลงมามันตกแป๊บเดียวนะ
คือมันไม่ได้ตกต่อเนื่องยาวแต่ว่าตกแป๊บเดียว
แต่แป๊บเดียวท่วมเอง แป๊บเดียวท่วมเลย อืม ค่ะ
ก็เลยต้องไปถามอาจารย์ทรนะ
อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ครับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ย
เขาบอกว่าทุกวันนี้ประเทศไทยกำลังเจอกับฝนโลกร้อนนะ
มันเป็นยังไงอาจารย์ทรครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงของมเกษตรให้ความรู้

แล้วทำไมเม็ดฝนอันนี้คนสังเกตว่า
มองขึ้นไปบนฟ้าเวลาฝนตกเหมือนเม็ดมันใหญ่ขึ้น

อยู่ในเขตที่ฝนจะตกหนักเพิ่ม แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
และในขณะที่โลกก็ร้อนขึ้นเรื่อยอย่างที่เรารู้กัน

คือมันฝนเนี่ยเทโครมลงมาจากฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะเปอร์เซ็นต์ฝนตกหนักจะเพิ่มขึ้นตามอุณหภูมิโลก
ที่เพิ่มขึ้นทุกหนึ่งองศาครับ
ส่วนฝนเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเกิดจากเมฆฝนที่มีน้ำจุอยู่เยอะมาก
พอฝนตกลงมาก็เลยเป็นฝนที่ตกหนักมาก

แต่หมายความว่านับจากนี้ไปเนี่ยต่อไปนี้
คือตกหนักแต่ตกแป๊บเดียวมันจะมีบ่อยขึ้นครับ

ฉะนั้นในพื้นที่ที่เสี่ยงจะน้ำท่วมก็จะท่วมได้เร็วแล้วก็ท่วมหนักมาก
อย่างที่พบเห็นในเขตลาดกระบังนี่แหละ ที่ชาวบ้านก็บอกว่าปีที่แล้วน้ำท่วมไม่นานนะ
แต่ปีนี้เนี่ยมันนานด้วยมันหนักด้วยปัจจัยหนึ่งก็มาจากสาเหตุนี้
แต่อาจารย์ทรก็บอกมันก็มีปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะ
แล้วพูดถึงน้ำท่วมลาดกระบังคุณผู้ชม ย้อนไปดูโพสต์ของอาจารย์ชัชชาติ อืม
ผู้ว่ากทมสมัยที่ยังไม่ได้เป็นผู้ว่านะ อาจารย์ชัชชาติเนี่ยเคยลงพื้นที่ลาดกระบังเมื่อปี หกสี่ ครับ
ปีที่แล้วนี่แหละเก้ากันยายน ก็ได้เห็นปัญหาน้ำท่วม ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ชัชชาติวางแนวทางการแก้ปัญหาเอาไว้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวครับ
เอาระยะสั้นก่อนอาจารย์บอกต้องเร่งผลักดันน้ำจากคลองประเวศลงคลองพระโขนง
แล้วสูบออกทางสถานีสูบน้ำพระขนงลงแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่คือแนวทางที่ทำอยู่ในปัจจุบันครับ
แนวทางที่สองคือเร่งผลักดันน้ำในคลองพระองค์เจ้าชายานุชิต
และคลองชายทะเลระบายน้ำออกทะเลเพื่อจะได้เดินเครื่องสูบน้ำออกจากคลองประเวศได้
ข้อที่สามคือต้องประสานงานกันระหว่างกรทมกับกรมชน
อันนี้ต้องประสานอย่างใกล้ชิดนะครับ
และแนวทางระยะยาวอาจารย์บอกว่าหนึ่งคือทำแนวกั้นน้ำพื้นที่ฝั่งตะวันออก
หาเส้นทางระบายน้ำใหม่ ไม่ต้องเข้ามาใจกลางกรุงเทพ
แล้วก็ต้องหาพื้นที่แก้มลิงเพิ่มครับ
รวมไปถึงต้องขุดลอกคลองทำให้คลองเนี่ยมันระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ

จะว่าไปแนวทางที่อาจารย์ชัชชาติใช้กับการจัดการน้ำท่วมลาดกระบัง
ตอนนี้ก็ไม่ได้ ห่างไปจากแนวทางที่เคยวางเอาไว้ครับ
แต่มันมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างทำให้การแก้ปัญหามันไม่ได้ง่าย
อย่างที่อาจารย์เคยเขียนพิมพ์เขียวเอาไว้นั่นเองครับ